คนโคราชก็ต้องนับถือเท้าสุระนารี
คนก่อเหตุตอนแรกเข้ามาเหมือนจะมาสักการะ

ที่ตั้งรูปปั้นของเท้าสุรนารีหรือว่าย่าโมในวัดสาลาลอยครับเป็นผู้ชายหัวเกรียน
วงจรปิดจับพฤติการของเขาได้หมดเลยล้วงเอาเงินรับบริจาค
เงินเนี่ยไว้ให้ ชาวบ้านญาติโยมเขามาบริจาคเงินทำนุบำรุงค่าน้ำค่าไฟของวัด
เนี่ยมีกราบไหว้ด้วย โอ้โหนี่คือสำนึกผิดหรืออะไรเนี่ย อืม
อาจจะสองจิตสองใจ อ่า เออเป็นไปได้
คือใจอะใจอยากสการะ แต่ว่ากายเนี่ยดันไปทำบาปไปแล้ว
แล้วก็มีการหันมาหยิบเงินในถาดที่มีพระพุทธรูปตั้งอยู่ด้วยได้เงินไปอีกร้อยบาท
แล้วก็ก่อเหตุทั้งหมดในช่วงที่ไม่มีคนอยู่ครับ ผู้ดูแลเจดียะโมชื่อว่าพระยุทธนาจอมแก้วอายุสามสิบสามปี
ก็เล่าให้ฟังว่าโอ้โห อาตมาไม่เคยเห็นหน้าคนร้ายมาก่อนเลยนะ
แต่พอไปถามชาวบ้านเนี่ยได้ข้อมูลมาว่าเห็นคนร้ายมาตั้งแต่เที่ยงแล้ว
เดินสำรวจรอบวัดอยู่นานเลยมีการเข้าไปคุยกับชาวบ้านก่อนด้วย
แล้วก็ไปก่อเหตุเอาตอนบ่ายสองชาวบ้านตอนแรกก็ไม่คิดว่าผู้ชายคนนี้จะมาก่อเหตุแบบนี้
เพราะดูทรงผมดูท่าทางการแต่งตัว นึกว่าเป็นตำรวจหรือไม่ก็ทหาร
แต่เชื่อว่าคนร้ายเนี่ยเตรียมการมาเป็นอย่างดีเบื้องต้นครับ
มีการไปแจ้งความไว้แล้วที่สพเมืองโคราชอยากให้ตำรวจจับให้ได้
คือจำนวนเงินเนี่ยจำนวนปัจจัยไม่เยอะคุณผู้ชมพันกว่าบาท
แต่กลัวว่าจะไปก่อเหตุที่วัดแห่งอื่นอีกยอมรับว่าที่วัดเคยโดนโจรมาขโมยเงินบริจาคไปแล้ว
ถึงสามครั้งถึงขั้นว่านี่ไงติดกล้องวงจรปิดไว้แล้วครับคุณผู้ชม